คุณอ้ำพัชราภานั่นเองนะคะ
เมื่อวันก่อนออกงานอีเวนต์โอ้โหบอกเลยว่า
ฮือฮา สวยจริงชุดนี้คือสีแดงแบบขับผิว
สุดปังมีแต่คนจับจ้องคุณผู้ชมค่ะโถแม่คุณจ๋าเนี่ยเหมือนมีแสงออร่า
มันแบบว่าสว่างวาบมาเลยคุณผู้ชม
สวยจริงค่ะแล้วก็เนี่ยเราก็มาอัปเดตกันหลายประเด็นเลยนะคะ
อย่างเรื่องนี้เลยความสวยนะความงามที่เจอกี่ครั้งก็ไม่มีความลดลงเลยนะ
ปังอยู่ตลอดโดยเฉพาะเรื่องความหุ่นเอ่ยสุดเพลียวจริงคุณผู้ชมค่ะ
ดูซะก่อนนะเอวเป็นเอวโอ้โห
แล้วก็พอถามว่าตอนนี้แม่อ้ำพอใจกับรูปร่างตัวเองไหม
ขึ้นสักหนึ่งกิโลกรัมพอแค่หนึ่งกิโลพอนะ
อยากมีฟิลแบบอยากเพิ่มน้ำหนักบ้าง หนึ่งกิโลพอสองโล
กลายเป็นดาราท่านหนึ่งไปแล้วนะคะ
โดยแม่อ้ำเนี่ยจะว่ายังไงนะคะ

ลุ้นอยากจะเห็นงานละครพี่อ้ำเล่นละครเถอะ
เจ้าตัวบอกข่าวดีมีข่าวดีหรือเปล่า

เพราะหน้าอ้ำตอบหน้าหล่นหน้าตอบ

บอกเทรนเนอร์เสมอเลยบอกน้องแอนกับน้องเม้งว่า
ไม่เอากล้ามไม่เอาเยอะนะ
ริงค่ะตอนนี้ต้องยอมเขาค่ะทุกวันนี้ก็ดูแลเขาอยู่นะคะ เขาคิดอยาก

ปรามมาที่ห้ามแบบว่าโอ้ไปเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่มันเป็นความสุขของเขาอะเนาะ
เขาอุตส่าห์ลดขนาดนี้เราเข้าใจไงใช่ค่ะแต่ชุดตัวนั้น

เพราะอ้ำหลวม จริงๆต้องไถนะเพราะเขาไม่เห็นจะดูแลอะไรเลยอะเราต้องดูแลเขาด้วยนะเนี่ยนางได้สองต่ออะแล้วนางก็ฮอตด้วยตอนนี้เราคุยกันแล้วเรียบร้อยแต่แบบว่าก็อยากจะให้ ทางค่ายเป็นคนพูดเองดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย คาดว่านะคะจริงๆอ้ำก็อยากรอให้มัน เบากว่านี้อีก
ก็ต้องติดตามนะคะ ก็บอกว่าอยากให้ทางค่ายออกมาพูด อันนี้หมายถึงเรื่องละครนะคะ อืมแต่ ค่ะ

ใช่รอลุ้นอยู่แล้วตอนนี้ก็ติดตามพี่อ้ำตามงานอีเวนต์ไปก่อนนะ